คือหลายจังหวัดเนี่ยเขาก็ถือเลิกวันนี้

แล้ววิธีการแห่ขันหมาก

เขากลายเป็นแห่อุปกรณ์ผลผลิตในการไปปลูกพืชแล้วก็ผลผลิตทางการเกษตร เห็นไหมไอ้ ที่รถน้ อ๋ อ

บอกว่ามันเป็นเพื่อความเป็นสิริมงคล
จริงแล้วเวลาเราเข้าไปประตูเงินประตูทองใช่ไหมฮะ

ที่นี่เขาให้เป็นซองเมล็ดพืชผลการเกษตร
เล็ดพันธุ์แจกไปเลยไปปลูกเองเนี่ยนะ

ตะก้าเป็นผักเออนางรำก็แห่ผักกันไปแบบนี้นะฮะ

เคลื่อนขบวนพาเจ้าสาวไปสู่ขอเจ้าบ่าว

เป็นของเจ้าสาวแม้ผมก็พูดสลับกัน

ขบวนขันหมากก็ต่างจากที่อื่นอย่างที่ผมบอกไป
แต่ที่เหมือนคือจะมีขบวนกลองยาว

หลังจากนั้นก็จะเป็นต้นกล้วยต้นอ้อยพาน
เมล็ดพืชนะฮะมีไอ้
ที่เขาแบกเมื่อกี้ก็มีผักอยู่ใช่ไหมครับ
แล้วก็เครื่องมือการเกษตรจอบบัวรถน้ำ

จะได้สร้างความมั่นคงในเรื่องของอาหารการกิน

มันอาจจะมีซองชมพูซองแดงให้เงินไป
นะไม่มีฮะเป็นมอบซองบรรจุเมล็ดพันธุ์แทนนี่ฮะ

แล้วก็ผ่านไปสู่เข้าพิธีกงพิธีกันได้นะฮะ
ส่วนพิธีการสวมแหวนมั่นหรือว่ารถน้ำสังต่าง
รวมไปถึงพิธีจดทะเบียนสมรสก็ไม่ธรรมดา
นู่นต้องขึ้นไปบนสกายวอล์กครับ

ความสูงจากพื้นนะด้านล่างเป็นแม่น้ำปิงนะสิบเอ็ดเมตร

เอาวัดใจกันหน่อยจะแข็งแรงจะปึงปังขนาดไหน โอ้โห

คู่สมรสทุกคู่ต้องเดินขึ้นไปจดทะเบียนด้านบนนะครับ
ตีคล้องเป็นการแสดงถึงศักดิ์ขีพยานรัก
เชื่อว่าการตีคล้องขอพรเท้าแสนปมนั้นจะสำเร็จครับ
มีความเป็นสิริมงคลกับชีวิต
งานนี้นะฮะมีคนไปสมรสกันแบบนี้จดทะเบียนกันแบบนี้
คู่รับวันแห่งความรักนี่ ค่ะ
เห็นไหมอาจจะสูงหน่อยแต่ก็แบบเออสำเร็จนะฮะ
น่ารักมากนะคะมีการจัดงานให้เข้ากับสถานการณ์ด้วย
นะคะแล้วก็สร้างความจดจำด้วยนะคะสำหรับการแต่งงานที่นี่
พาคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความรักนะคะที่ไม่แบ่งเพศนะคะคุณผู้ชมค่ะ
เป็นความรักที่เกิดขึ้นในจังหวัดชนบุรีค่ะ
หล่อคนนี้นะคะเขาหอบเงินมาแต่งสาวค่ะ
ดูสิแล้วบรรยากาศในงานคึกคักมากค่ะ
เนี่ยนะนี่เขากำลังเตรียมขบวนขันหมากนะคะแล้วก็เงินสด
สิบหมื่นค่ะสิบหมื่นเท่าไหร่ฮะ

นางสาวปรัชญาพรศรีสดใสอายุสามสิบปีฝ่ายเจ้าสาวนะคะ
เห็นไหมคะบรรดาสนุกญาติก็สนุกสนานนะคะ
มันสุดขีดเลยนะคะทีนี้พอไปถึงบ้านเจ้าสาวก็ต้องถูกทดสอบความฟิตของร่างกาย
ดันพื้นโชว์ค่ะ ยี่สิบ ครั้งจ่ายค่าผ่านทางไปตามธรรมเนียมนะคะ
ไปเปิดใจเจ้าสาวเนี่ยเจ้าสาวบอกว่าถือเลิกวันนี้เป็นวันแต่งงานเพราะว่าเป็นวันดีค่ะ
เป็นวันแห่งความรักวันวาเลนไทยก็อยากให้ทุกคนมีความสุขกับวันวาเลนไทยด้วย
สาเหตุที่เลือกแต่งงานแล้วก็ใช้ชีวิตกับเจ้าบ่าวคนนี้นะ
เธอบอกว่าเจ้าบ่าวเนี่ยเขาคอยดูแลอยู่เคียงข้างเสมอเลย
ไม่ว่าจะมีความทุกข์หรือว่ามีความสุขอะไร
ความดีที่มีเนี่ยก็เลยทำให้มัดใจตกลงปรงใจแต่งงานกันเป็นภาพแบบนี้ขึ้นมานะคะ
ชื่นมื้นนะชอบตรงที่ครอบครัวสองฝ่ายเขายอมรับกันได้นะ

กำหนดเอาไว้ว่าต้องเป็นเพศไหนเสมอไป นะฮะเอาปิดท้ายที่จัง ค่ะ
เลยครับคู่บ่าวสาวพร้อมญาติญาติทั้งหมดเก้าคู่ครับที่เลยนะแห่ขันหมากไปทำพิธีจดทะเบียนสมรสบ่าวสาวครับในวันวาเลนไทน์วันแห่งความรัก
การส่งเสริมวัฒนธรรมประเพณีท้องถิ่นไทย นะฮะรักนี้นิรันดร์นะครับ
จัดขึ้นที่วรรณอุทยานหิรักษ์นะครับตำบลน้ำหมานอำเภอเมืองเลย
งานนี้นายชัยธวัฒน์เนียมสิริครับท่านผู้ว่าจังหวัดเลย
ก็ไปเจรจาสู่ขอเป็นภาษาจีนค่ะนะก็เป็นอ่า
ช่วงท้ายของพิธีท่านผู้ว่าเองก็ยังได้มีการแหม่ช่วงนี้มันกระแสมาแรงอะนะ
มอบให้กับเจ้าบ่าวเป็นของขวัญตามข่าวก็ปึงปังเนี่ยจริงแล้วเราพิสูจน์แล้วนะ
ว่ามันมีฮอร์โมนเพศหญิงมากกว่าเนี่ยนะฮะ

ไหนท่านมอบให้กับคู่บ่าวสาวใช่ไหม

ก็สร้างความฮือฮามรอยยิ้มเสียงหัวเราะเป็นสีสันนะครับ

จริงแล้วก็เพื่อสุขภาพเนอะ
อาจจะไม่ได้แบบว่าทำให้ฮอร์โมนเพศชาย

ถือลูกมะพร้าวทุกคนเลยนะคะทุกคนเลยเจ้าบ่าว
แสดงความยินดีกับบ่าวสาวที่
เข้าประตูสมรสวิวาในวันนี้ด้วยนะคะ